มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนค่ะ
คุณชนะและชิสาในรายการ
คู่กัดสะบัดข่าว

เต็มกัดกันให้สะบัดกันไปเลยทีเดียว

ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ยาวไปฮะ
จนถึงเวลาในช่วงสี่โมง
ครึ่ง ถูกบ่ายแบบนี้หลายคนง่วงเหงาเหานอน
หรือบางทีดูข่าวสารกันมาทั้งวันแล้ว

อยากจะฟังอะไรที่มันดูแบบขำฮากันบ้าง

สิอย่างผมเนี่ยผมก็ยอมรับบางทีช่วงบ่าย

แต่เวลาง่วงทำยังไงรู้ไหม

เวลาคิดจะพักให้นึกถึงภาระและหนี้สินครับ
แล้วคุณจะตื่นขึ้นมาเองฮะ
จริงนี่ผมตื่นขึ้นเลยนะเรามีภาระมีหน้าที่

คิดแบบนี้แล้วเป็นยังไงหลับไม่ลง
ต้องยกมือกันอย่างนี้เลยทีเดียว
เขาล่ะนะลุงชนะล่ะนะ
แต่ว่านอกจากคุณผู้ชมชมข่าวกับเราสองคนแล้วนะคะ
อยากจะให้ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยเถอะ

เราก็อยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมรับชมรายการ
คู่กัดสะบัดข่าวอยู่ที่จังหวัดไหนกันบ้าง

รับรองว่าเราจะอ่านทุกข้อความเลยล่ะค่ะ

สวัสดีคุณชนะสวัสดีคุณชิสา

วันนี้เรื่องราวเรามีอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
อย่ารอช้าไป ดูกัน เลย ไป ดูกันเล ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเขารับรองแล้วนะครับ
องค์การอนามัยโลกประกาศอนุมัติ
นี่ก็จัดเต็มครูจัดเซ็ตอุปกรณ์สอนออนไลน์สุดปัง
ปรับตัวสู้โควิดรอดูความสนุกแบบลุกนั่งสบายได้เลย
เมื่อโควิดมาเจ้าของร้านส้มตำจะไป
ไม่ได้ไปไหนไปแต่งตัวขายส้มตำสร้างสีสัน
งานนี้เงินเข้าไม่ขาดสาย
ส่วนตำรวจนายนี้มีความสามารถใช้เวทมนต์ที่ปราบผีให้คุณยาย
เอ้าจะเป็นยังไงปราบผีได้หรือไม่

คู่กัดสะบัดข่าว
ครับคุณผู้ชมครับติดตามไทยรัฐทีวีของเราในวันนี้ทั้งวันเลยนะ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่
หลายคนรู้ถึงเรื่องราวแล้ววันนี้เราเล่าถึงอัปเดตสถานการณ์ในตอนนี้กันดีกว่า
ดีค่ะเพราะว่าวันนี้ก็มีการแถลงจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะ
เรื่องของหมายจับรวมไปถึงการที่ลุงพลเนี่ยมามอบตัวแล้วก็มีเรื่องของการจับกลุ่มด้วย
เพราะฉะนั้นไปดูบรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกันหน่อยคุณผู้ชมว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้าง
และตอนนี้ล่าสุดไปถึงไหนแล้วนะคะครับภาพเนี้ยคุณผู้ชมเป็นช่วงเวลาที่ทางตำรวจล็อกตัวลุงพลนะคะ
เพื่อที่จะไปสอบปากคำไปพูดคุยเนี่ยนะคะหลังจากที่ลุงพลบอกว่าตัวเองเนี่ยมามอบตัว อ่า
แต่ว่าตัวเองเนี่ยมีหมายนะมีหมายจับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องมารับฟังนะคะว่ามีข้อหาอะไรบ้าง
คือภาพที่เห็นเนี่ยตำรวจเขาควบคุมตัวเขาทำตามหน้าที่นะ เพราะมีหมายจับไง ใช่
ถูกต้องมีหมายจับแปลว่าไปเจอที่ไหนก็คือจับได้ต่อให้ลุงพลบอกว่าผมมามอบตัวอย่าจับผม
แต่ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่ครับพอจับกลุ่มตัวเรียบร้อยแล้วก็แจ้งข้อหานะคะ
ข้อหนึ่งก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร
ข้อหาที่สองทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน
โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
ข้อหาที่สามกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
คดีน้องชมพู่เนี่ยก็ควบคุมตัวนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล
ไปที่สนปทุมวันก่อนนะในตอนนั้นนะในช่วงสายนะ
พอไปที่นั่นก็ลงบันทึกประจำวันในการจับกลุ่มแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาอย่างที่คุณชิสาบอก
แล้วก็มีนางสมพรลาโพป้าแตนเนี่ยและทนายสิทธานะครับ
นายทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยมาร่วมสอบในการเข้ารับฟังในการสอบปากคำด้วย
ค่ะใช้เวลาสอบปากคำก็กว่าสามสิบนาทีหลังจากนั้นพนักงานก็ได้ลงบันทึก
การจับกลุ่มและแจ้งข้อกล่าวหากับลุงพลจากนั้นนะคะทางตำรวจก็นำตัวลุงพลเนี่ย
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปยังสพกกตูมที่มุกดาหารมุกดาหารนะ
เพราะว่าเป็นพื้นที่เกิดเหตุ คือแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าทางแม่ของน้องชมพู่อะนะ
เขาก็ไปทำการร้องขอทางศาลนะครับให้คัดค้านการประกันตัวเอาไว้แล้วด้วย
ใช่ซึ่งจะได้รับการคัดค้านการประกันตัวหรือได้ประกันตัวหรือเปล่า
ต้องรอดูในช่วงของการสอบสวนด้วยนะคะ

เพราะว่าจริงมันมีคลิปล่าสุดออกมาเมื่อช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เป็นคลิปของลุงพลนั่นแหละนะฮะที่มาไลฟ์สดขอกำลังใจ
ก่อนที่จะมีเรื่องราวในกันในวันนี้นะครับไปดูคลิปกันก่อนเลยดีกว่าครับ
สิ่งที่ลุงพลพูดนะครับพูดไปวันนี้นะครับ
ไปวันนี้นะครับ ก็เป็น เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับนะ ก็ดูต่อไปนะครับว่า เรื่องราวต่างๆมันจะเป็นยังไงนะครับ
เปรตมาขอส่วนบุญครับผมนะ เปรตยังไงก็ยังเป็นเปรตอยู่ดี
ต่อให้เราทำดีขนาดไหนเปรตก็ยังเป็นเปรตอยู่ดี
อ่าเนี่ยเป็นคลิป
ของช่วงเมื่อหัวค่ำเมื่อวานนี้ก็วันที่หนึ่งนั่นแหละครับ
ออกมาไลฟ์สดด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างเรียบเฉยนะครับพร้อมกับสวมเสื้อลายดอก สี สี ที่มี ส่วนร่วม
ออกเป็นสีชมพูนะฮะลายดอกแบบนี้นะครับ
ตอนนั้นเขายังไม่รู้นะแล้วก็มีการตัดเพาะในประเด็นต่างก็ไลฟ์สดยาวอยู่เหมือนกันนะ
ประมาณสักสี่สิบนาทีได้ครับคุณชิสาครับ
สรุปรวมแล้วกันนะโดยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องของการขอบ
คุณที่หลายคนออกมาให้กำลังใจในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
ลุงพลก็ขอบคุณที่ไม่เคยลืมกัน
แล้วก็ยังพูดถึงช่วงที่ไปกราบขอพรพระพุทธชินราชที่
พิสุนุโลกกับป้าแตนด้วยบอกว่าขอพรให้แคล้วคลาดจากปัญหาทุกอย่าง
เชื่อว่าหลายๆคนก็ติดตามคลิปนี้อยู่นะ ใช่แล้วลองฟังเสียงลุงพลดูนะคะ ครับ สุดท้ายลุงพลก็จะขอ ให้พ่อใหญ่ปก
รักษาคุ้มครองครอบครัวลุงพลเองนะ

เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่า เอฟ ซี ท่านใดมีโอกาส
ผ่านไปจะขออะไรนะครับ ตั้งใจนะครับตั้งมั่นนะครับ
จิตอธิษฐานให้มั่นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ พรที่ลุงพลขอนะครับ
เอางี้ละกันนะครับใครที่ติดตามข่าวนี้อยู่เนี่ย
บอกแบบนี้เลยละกันติดตามกับทางไทยรัฐทีวีได้แบบยาวนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่ไปแล้ว

หรือไทยรัฐนิวโชว์รวมถึงถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองด้วย
ติดตามให้ได้แล้วกันประเด็นนี้หลายคนเฝ้ารออยู่
อีกหนึ่งประเด็นนะครับต้องพูดถึงกันหน่อยเรื่องของวัคซีนนะครับ
เพราะว่าวันนี้หลายคนก็ยังตั้งคำถามบางคนก็บอกว่าขายคาใจแล้ว
แต่เอางี้ละกันไม่ต้องไปเชื่อใครไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อคุณชิสาเชื่อคุณหมอดีที่สุด
เรื่องของวัคซีนนะครับก็มีข่าวดีนะครับว่าทางองค์การอนามัยโลกนะครับ
หลังจากที่ตรวจสอบแล้วพบนะคะว่าวัคซีนนี้มีความปลอดภัยมีประสิทธิภาพหลังจากที่ได้รับวัคซีนครบสองโดสแล้ว
เอื้อต่อการใช้งานในสถานที่ที่มีทรัพยากรในการเก็บจำกัด
คือผลจากการตรวจสอบประสิทธิภาพของวัคซีนนะเขาแสดงให้เห็นว่าวัคซีนตัวนี้ป้องกันอาการป่วยของโรคได้ ห้าสิบเอ็ด
ในหมู่ผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วและป้องกันอาการป่วยรุนแรงกับการป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลได้
นี่ครับในแต่ละสเต็ปแต่ละสเต็ปก็ป้องกันได้ในลักษณะแต่ละเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันออกไป
ฉีดก็คือสองโดสอย่างที่ทราบกันแล้วก็เว้นระยะห่างเนี่ย สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับ
พูดง่ายคือก็ยอมรับกันมากขึ้นนะคะองค์การอนามัยโลกก็อนุมัติแล้วยอมรับแล้ว
บางคนรู้แล้วบางคนไม่รู้อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ
หลายชื่อก็คุ้นหัวกันอยู่แล้วนะ หน้าที่ของเราฉีดวัคซีนกันต่อไป
ครับผมเห็นบอกว่าข่าวดีนี่เราได้รับวัคซีนเพิ่มอีกนะคุณชิสา
ล่าสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมได้รับการยอมรับในตัวที่ผลิตในประเทศไทยถูกไหมคุณชนะ
ตอนนี้เขาได้ทำการส่งมอบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือวันนี้ครับได้มีการส่งมอบกันอย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ผมย้ำตรงนี้นะที่ผลิตในประเทศไทยให้กับรัฐบาลครับในการใช้ยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ได้รับการอนุมัติให้เริ่มจัดส่งภายในสัปดาห์นี้ ซึ่งวัคซีนนี้นะคะได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยจากหน่วยงานกำกับดูแลในประเทศ ครับ
ปกติบางคนจะมีผลข้างเคียงมากน้อยต่างกันไป
ใช่แต่ละคนก็สภาพร่างกายไม่เหมือนกันไง
ถูกแต่ผลการทดลองเนี่ยเขาดูแล้วว่าหลายคนก็ทนได้ดี
กันตรงนี้แล้วกันนะใครที่ตั้งใจแล้วล่ะจะไปฉีดวัคซีนนะคืออย่างแรกตรวจสอบสภาพร่างกายของเราให้พร้อมซะก่อน
อย่างที่สองลองไปปรึกษาหมอเพื่อความมั่นใจอีกครั้ง
บางคนอาจจะมีโรคประจำตัวมีอะไรที่กังวลใจอยู่
บางทีอย่าไปถามแบบเพื่อนผมไม่ว่าหรอกไปถามได้แต่บางทีเพื่อนเขาไม่รู้
อาจจะได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อใครจริงคุณเชื่อหมอเชื่อหมอเนี่ยดีที่สุด
ถูกต้องแล้วท้ายที่สุดนะตัวคุณเนี่ยต้องดูแลป้องกันตัวเองนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
พูดถึงโควิดกันแล้วคุณผู้ชมเราก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะเรื่องของการเรียนการสอนก็ต้องปรับเหมือนกัน
หลายท่านที่เป็นคุณครูนี่นะคะก็ต้องมาสอนออนไลน์ ต้องใช้อุปกรณ์นะคุณชนะ จริง ยังไง
เทคโนโลยีต่างเอามาช่วยกล้องเอ่ยไมค์เอ่ยระบบสื่อสารออนไลน์ต่างต้องพร้อม
อย่างคุณครูคนนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าอุปกรณ์จัดเต็มนึกว่าสตูดิโอ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ

นี่เขาจัดสตูดิโอเหมือนจะอ่านข่าวเลย
โอ้โหเรียกว่ากล้องพร้อมไมค์พร้อมไฟพร้อมจริง
ไปหนึ่งสตูดิโอย่อมเลยนะคะดูมีภาพจากมุมบนด้วยค่ะ
กล้องที่จับเหมือนสื่อการสอนหนังสือคุณครูและเด็กก็ตั้งใจเรียนกันอย่างมากทีเดียว
คุณครูคนนี้ชื่อว่าคุณครูหนูเล็กหรือคุณครูจิรพัฒน์สุกางโฮงค่ะ
สอนอยู่ที่โรงเรียนบางมดต้นเป่าวิทยาคารคุณครูโพสต์ภาพแล้วก็แคปชั่นเอาไว้ด้วยนี่
ชั่นดีมากนะดิฉันประทับใจบอกว่าหากเราไม่เรียนรู้ที่จะปรับตัวเราก็จะหยุดอยู่กับที่และตามคนอื่นไม่ทัน
เรียนออนไลน์วันแรกครูพร้อมมากค่ะมาเรียนกันค่ะครูอยากสอน
ไปฟังการเรียนการสอนแบบยุคใหม่ของคุณครูกันหน่อยเลยกันครับ

สวัสดีเธอจ้า
เรามาพบกัน
เธอกับฉันพบกัน

วันนี้คุณครูมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วย
ถามหน่อยใครเคยกินกบบ้าง
ไม่เคยเมษากินกบไหม

กบทอดกระเทียมอร่อยมาก

ลูกออสอร่อยมากพี่ถูกใจว่างั้นนะ
กบกับวัวกระทิง

ไม่รู้จักเหรอคะวัวกระทิงนี่หน้าตาเป็นแบบนี้

วัวกระทิงหน้าตาเป็นแบบไหนครับครู
นี่ไงหนูเนี่ยครูโชว์ให้ดูกบก็หน้าตาแบบนี้
แล้ววัวหน้าตาเป็นแบบไหนครับครู

หน้าตาเหมือนผมนี่เองครับครู
มีตาเหมือนกันมีหูสองข้างเหมือนกัน

เป็นยังไงบรรยากาศการเรียนของคุณครู

แต่ละคนนี่คือตั้งใจมาก
คุณครูจริงกันอย่างนี้ละกันคุณผู้ชมต้องบอกว่าคุณครูมีความตั้งใจอุปกรณ์ก็จัดเต็มการสอนเทคนิคต่างของครูก็ไม่ธรรมดาทุ่มเทด้วยใจเลยนะแบบ
นี้คุณชนะ ผมว่านะทุ่มเทยังก็จะเปิดสตูดิโอเป็นของตัวเอง

ค่ะก็ไปติดตามคุณครูได้
เผื่อว่าใครอยากจะพาลูกของเราที่อยู่ที่บ้าน

นะคะอย่าไปมัวแต่ไปดูอะไรที่ไร้สาระนะคุณชนะ

ไปดูเรื่องราวที่ว่ากันว่า
นักรงนักเรียนหรือว่าเด็กน้องหนู

เอ้างอแงก็งอแงหลายเหตุผลนะ
บางคนอาจจะไม่ชอบไปโรงเรียน
บางคนอาจจะไม่ชอบทานอาหาร

แต่หนูน้อยคนนี้สิคะ
งอแงเพราะเหตุผลว่าคุณครูมาหาที่บ้านค่ะ
มาถ่ายรูปก่อน

บอกว่าอะไรนี่นี่นี่ใครทำอันนี้ทำอันนี้ทำอันนี้พี่รู้ไหมคะถ้าระบาย

ต้องมารับหนู ต้องมารับหนู

แต่เปิดเทอมต้องไปโรงเรียนนะ เข้าใจไหม
เข้าใจไหมเนี่ย
หนูน้อยคนนี้อยู่ที่บ้านกับคุณแม่
คุณครูมาเยี่ยมถึงบ้านช่วงโควิดไง
โรงเรียนไม่ได้ครูมาแวะเยี่ยมเยี่ยน
มาถามถ่ายเอาการบ้านมาให้
แต่หนูน้อยเนี่ยพูดความในใจกับครูเลยคุณชนะ

นี่ไงไม่ต้องมารับหนู
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
เอาจริงจะบอกแบบนี้

จริงแล้วไม่มีใครชอบด้วยให้คุณครูไปที่บ้าน

เอาจริงการที่คุณครูไปที่บ้านนั่นหมายความว่า

คุณครูต้องไปพบผู้ปกครอง

ต้องไปหาถึงที่บ้านไปถามว่าลูกคุณมีปัญหาอะไร
หรือน้องมีปัญหาอะไรหรือเปล่า

คือไปถามเฉยว่าคุณชนะเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนแล้วเป็นแบบนี้
ก็เลยอยากจะรู้ว่าตอนอยู่ที่บ้านมันเป็นแบบนี้ไหม

คุณแม่บอกมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะครู
ยังไงก็ช่วยขัดเกามาหน่อยแล้วกันนะคะ
คุณครูเองก็กุมขมับกลับโรงเรียนไปเลย

เอาอย่างนี้ต่อเลยละกันนะ
ช่วงโควิดคุณครูปรับตัวนักเรียนปรับตัว
พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน
บางคนนี่นะคะมีอาชีพอยู่ดี

แต่พอเจอโควิดอ้าวก็ต้องเปลี่ยนอาชีพซะหน่อย

อาชีพที่ยอดนิยมในช่วงโควิดคุณชนะ

เออร้านนี้คุณผู้ชม

คุณชนะและคุณผู้ชมหลายท่านต้องชอบ
รสชาติก็แซ่บแม่ค้าก็แซ่บมากเลยค่ะ

โดนใจ แซ่บโดนใจเอาจริงๆนะ ถูกไหม
ขับรถผ่านเนี่ยนะ โอ้เหยียบเบรกดังเอี๊ยด ทำไมฮะ

โอ้โหจะไม่จอดได้ไงกลัวขับรถชน
โอ้โหสีสันมันแยงตา
ถูกสีสันสีของชุดในอุสะดุดตาแถมลีลายังโดนใจอีกต่างหาก
เนี่ยคุณผู้ชมบอกแล้วว่าแม่ค้าแซ่บจริง
บอกเขาหน่อยไหมว่าเขาร้านเขาอยู่ไหน

อยู่ที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชศรีมา
ที่โคราชเหรอครับ นี่นี่นอนน้อยเหรอครับ ใช่แล้ว
ตาขอบตาดำเลยใช่ไหมใช่เขาเป็นแฟชั่นในการแต่งกายในการแต่งหน้าแต่งตา
และเนี่ยค่ะเป็นเจ้าของร้านนี้ชื่อว่านายฤชวีพัฒน์ ติราวัฒน์มงคล

ถ้าที่ฉันอ่านผิดต้องขออภัยจริงแต่เอาอย่างนี้เรียกกันง่าย
ยังไง อ๋อนางฟ้าซาลอนเหรอ คนแถวนั้นเรียกว่านางฟ้าซาลอน
ใช่เจ้าของร้านชื่อร้านก็แซ่บนะ
งั้นผมขอชื่อร้านแบบจัดเต็มได้ไหมคุณชิสา ฟังดีๆนะคะชื่อร้านว่าตำแตกใน

ตำแตกใน อุ้ยคุณพูดอีกแล้ว
บอกจะได้จำได้ ชื่อร้านอะไร
ตำแตกในคุณจำไม่ได้เหรอ คุณไปคุยกับเจ้าของร้านเลยไปยังไงต่อ อะไร

คือพอหมายถึงตำรสชาติเนี่ยนะคะทำให้น้ำลายสอแตกในปาก

แล้วคุณจะถามทำไมนักหนาเนี่ยเอาดูสิมันน่ากินไหมล่ะ
เอาแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เปิดร้านส้มตำแต่แรกนี่ใช่ไหม

เขาเปิดเป็นร้านเวดดิ้งมาก่อน
แต่ด้วยความที่ว่าคนที่เขาทำงานพวกเวดดิ้ง
พวกงานอีเวนต์ไปเจอกับพิษโควิดสิบเก้ารายได้หดหาย
เขาหดเพราะว่างานเขาแคนเซิลไปไง ทีนี้ทำไงก็เลยตัดสินใจขายส้มตำแบบนี้นั่นเอง แบบนี้ก็ดีนะผมว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวสร้างจุดเด่นของร้านแบบนี้คือการแต่งหน้าแต่งกายแบบแฟนซี ใช่ ถูกต้อง

โอ้โหแซ่บจริงตำกระท้อนน่าทานมาก
กุ้งตัวใหญ่ เอางี้แต่ละจานน่ากิน
ผมบอกราคาเลยได้ไหมบอกมาเลยค่ะ
เพราะว่าแต่ละจานเนี่ยมีราคาอยู่เหมือนกัน

เขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยสามสิบห้าบาท
ไปจนถึงร้อยยี่สิบบาท อุ้ยก็คุ้มอยู่นะ
ใครอยากจะไปชิมส้มตำสุดแซ่บของร้านนี้
ไปกันได้ที่อำเภอบาขออภัยนะครับ
อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชศรีมา
นี่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วโทรไปได้เลยนะครับ
แต่ดิฉันชอบอย่างหนึ่งคุณชนะร้านนี้
ดิฉันไปทานได้ฟรี เหรอ?
เพราะว่าคนท้องคนพิการคนตกงานคนไร้บ้านไปทานฟรี
คนท้องทานฟรีผมก็ทานได้สิ เอาคุณท้องตรงไหน
เอาเมื่อวานเพิ่งท้องเสีย ไม่ใช่ท้องอย่างนั้น
ท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ต้องจ่ายตังค์แต่ถ้าเกิดตั้งคันเออได้
คันเหรอ คุณ
คุณไปซื้อยามาทาเถอะค่ะถ้าจะคันขนาดนั้นแหม
ไปไม่ขำก็ผ่านไป ไปดูอีกหนึ่งเรื่อง ไปไหนไปไหน
พาไปญี่ปุ่นโอ้คุณอิชิวะ อ๋อคุณอิชิวะ
โอไฮโอโกไซมัส โออิชิ อะไร

ทีนี้ไปญี่ปุ่นต้องขึ้นเครื่องไปใช่ไหม
เอาก็บินไปสิคุณจะพายเรือไปเหรอคะ
อ้าวก็พายเรือไปได้ถ้าหากว่าอยากจะไป

ผมพูดถึงญี่ปุ่นและพูดถึงเครื่องบินทำไม
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เครื่องบินเนี่ย

เพราะฉะนั้นเครื่องบินจอดเฉย

ญี่ปุ่นนี่เขาไอเดียล้ำจริง
จัดงานแต่งบนเครื่องบิน

นี่ครับเขาบอกว่าสถานการณ์โควิดนะ
มันทำให้หลายสายการบินเนี่ย

ทำเอาเครื่องบินต้องจอดนิ่งสนิท
แบบนี้แบบเงียบสงบ

เขาผุดไอเดียสุดเจ๋งเลย
ให้บริการจัดงานแต่งบนเครื่องบิน

เจ็ด แต่ได้ยินเลขเจ็ดแล้วมันเจ็บใจ โอ้โห

จอดอยู่ที่สนามบินฮาเนดะนะครับ

ก็เลยไปจัดงานแต่งในเครื่องบินแบบนี้
โอ้โหเป็นมิติใหม่ในยุคโควิดจริง

นอกจากจะใช้เครื่องบินเป็นสถานที่จัดงานแล้วนะ
ยังใช้ในการจัดพิธีแต่งงานแบบ

โอ้ บ่าว สาว เออ นี่ จุ๊บจุ๊บกัน
มีดนตรีสดด้วยนะ
แล้วจำลองบรรยากาศมีการประกาศแสดงความยินดี
จากพนักงาน ต้อนรับ บนเครื่อง บิน どうぞ誓いのキスを。
แล้วก็ยังมีการแสดงไฟ

อารมณ์เหมือนกับว่าบินจริงอะเนาะ
ไปถามถึงเรื่องค่าใช้จ่ายหน่อย

นี่ครับถ้าจะวิวาบนเครื่องแบบนี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะ
ผมบอกเป็นเงินเย็นก่อนแล้วกัน

บ้าเหรอมุกเยอะจริงเลยคุณชิสา
มันบ่ายแบบนี้มันง่วง นี่นี่นี่
เงินเย็นก็คือราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก ล้านเยน
คิดเป็นเงินไทยก็สี่แสน
บาท สี่แสนสี่หมื่นอ้าวก็ราคาทั่วไปเหมือนจัดงานในบ้านเรานะ
แต่ทีนี้จัดงานแต่งอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องมีปาร์ตี้ด้วยไง

ถ้าคุณจะจัดปาร์ตี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็ ถ้าบวก ปาร์ตี้เข้าไปอีก 非常に頼もしい 飛行機です。
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกสามล้านเยน

ใช่แล้วแล้วคิดเป็นเงินไทยที่ แปดแสนห้าหมื่น บาท
ก็ก็คิดให้หนักนะ ถ้าจะไปแต่งบนเครื่อง

ก็คิดก็คิดดีไม่ได้ว่าอะไร
คุณถึงขั้นต้องรูปกางเกงเลยเหรอคะ
อย่างนี้ก็เป็นไอเดียแหละไอเดียของการสร้างสรรค์นะ
สร้างบรรยากาศงานแต่งในสถานที่ใหม่
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าสายการบินเนี่ย

เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศแปลกใหม่ให้กับลูกค้าด้วยเหมือนกันนะ
เป็นแบบแต่งในยุคโควิด

บอกกันหน่อยว่าดูรายการคู่กัดสะบัดข่าวมาจากจังหวัดอะไรนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๊ะ

ถูกต้องแต่ช่วงนี้พักกันแป๊บเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมช่วงหน้านะจ๊ะ

รอฟังรายละเอียดโครงการช่วยเหลือ จากภาครัฐคนละครึ่งเฟสสามกันหน่อย
จะเริ่มเมื่อไหร่ใช้ยังไงรายละเอียดเป็นแบบไหน

คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาเจอกับพวกเรากันต่อนะครับ สะบัดข่าวนะจ๊ะ ใช่ค่ะ
ยังส่งข้อความกันมาได้นะครับบอกกันหน่อยแล้วกันว่าคุณผู้ชมรับชมเราอยู่ที่จังหวัดอะไร
ถูกต้องนะคะหลายคนส่งข้อความมาแล้วนะคะอยู่จังหวัดราชบุรีนะคะ
อยู่กรุงเทพมหานครก็เยอะศรีสะเกดบ้านดิฉันคุณพ่อคุณแม่ก็ดูอยู่

เอางั้นก็ไปเลยนะเป็นเรื่องราวของการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสาม

คุณคนละครึ่งเฟสสามไงเงินจะเข้าแล้ว
เงือกก็รู้แต่เนี่ยกำลังจะควักนี่ออกมานี่ไง
เงินในกระเป๋าตังค์เราจะเพิ่มมากขึ้น

ถ้าเรานะครับร่วมด้วยช่วยกันและที่สำคัญคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยตอนนี้เขาเปิดโครงการแล้วนะจ๊ะ
ก็เลยมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันหน่อยนะ
นี่ครับทางด้านโฆษกระทรวงการคลังนะครับ
นางสาวกริยาตันติเตมิทนะครับเปิดเผยรายละเอียดสี่โครงการในการช่วยเหลือประชาชนกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจ
อย่างแรกเลยนะโครงการเติมเงินให้ผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
และสองก็คือโครงการเติมเงินให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่เป็นผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน
แล้วก็สามครับโครงการคนละครึ่งเฟสสามแล้วก็โครงการที่สี่โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ครับ
ซึ่งตอนนี้หลายคนเขาก็ให้ความสนใจไง
ใช่นะคะเพราะว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยนะคะหลายคนก็คือใช้กันมาตั้งแต่เฟสแรกนะคะ
เพราะฉะนั้นเราจะเล่าถึงรายละเอียดของการรับเงินนี้หน่อย
คุณผู้ชมที่จะได้รับสิทธิ์รับเงินคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยก็คือจะต้องเป็นคนที่เคยใช้เฟสหนึ่งเฟสสองมาก่อน
อันนี้คือคุณรับต่อเนื่องได้เลย แล้วก็ยังมีผู้ที่ลงทะเบียนรายใหม่อีกสิบหกล้านคน ครับ โอ้
โดยทางภาครัฐนะครับจะให้สิทธิ์มูลค่า สามพัน บาทนะครับโดยจะแบ่งการรับเงินเป็นสองช่วงครับได้แก่
ช่วงที่หนึ่งตั้งแต่วันที่ในช่วงของเดือน
กรกฎาคมถึงกันยายนนะปีหกสี่นี่แหละ
ช่วงที่สองก็ตั้งแต่ในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงธันวาคม
ถูกต้องนะคะทีนี้ทางภาครัฐเนี่ยเขาก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนที่เป็นผู้ใช้รายใหม่อีกสิบหกล้านคนได้ลงทะเบียนด้วยนะคะ
ตั้งใจฟังให้ดีเตรียมมือถือของท่านให้พร้อมสิบสี่มิถุนายนนะคะเริ่มหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
หลายคนได้รับผลกระทบจากโควิดนั่นแหละ และนอกจากคนละครึ่งก็ยังมีโครงการมสามสามเรารักกันที่เพิ่มเงินมาให้อีกก็ใช้กันไปนะใช้
ประหยัดประหยัดพอดีพอดีเอาเงินไปลงทุนหน่อยละกัน

แหม เห็นเราสองคนกัดกันหยอกกัน
คุณผู้ชมค่ะเราไม่ได้เป็นสามีภรรยากันนะ
เป็นเพื่อนร่วมงานกันแต่
อาการของเราสองคนอาจจะคล้ายสามีภรรยา
ถูกไหมคุณชนะเวลาสามีภรรยาอยู่ด้วยกัน

แหมไปดูเขาหน่อยนะไปดูสามีภรรยาคู่นี้ค่ะคุณผู้ชม
มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นภายในบ้าน
ทำไมคุณสามีก็มีอาการแบบนี้ล่ะคะ
โอ้โฮ

คุณชนะ โอ้โห เนี่ยฮะ เห็นไหม

เห็นแล้วแบบตกใจคือคุณสามีก็คงจะแบบอยากจะกิน

นึกว่าคุณภรรยาจะเอาอะไรมารับประทานไงใส่

เหมือนโยเกิร์ตเนอะ ตักไปหลายคำทีเดียวสุดท้ายไม่เห็นว่าภรรยาเอากระจกมาตั้ง ใช่ไหม

คือจะบอกว่าเนี่ยสองท่านเนี่ยดารารุ่นเก่าเลยนะ

คุณก้อยปาริชัดแล้วก็พี่เปี๊ยก

พี่ปิ๊กสมมาตรเป็นสามีภรรยากัน
แล้วเขาทำคลิปน่ารักมากเลยนะครับ

ก็จะเห็นคลิปที่ทำแกล้งหยอกกันแบบนี้น่ารักดี
เออค่ะคือบางทีเราเห็นภรรยานอนอยู่อันนี้ไม่ได้ภรรยาผม

เอาเรื่องใครมาเล่าทำไมต้องร้อนตัวก็ไม่รู้

เคยเห็นคนอื่นผู้หญิงภรรยาเขามาร์คพวกแตงกงแตงกวาวไงบนหน้า

เก็บกินไปคว้ามายองเนสมาบีบลาดแล้วก็กินเฉยเลย

มันบางทีเนี่ยพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ภายในบ้าน
ก็เป็นสิ่งที่บำรุงผิวหน้าเราได้
ถามก่อน จะ กินจะ ทาครีมอะไรถามเขาก่อน ว่า ถามก่อน ว่ากินได้ไหม จ้ะ
เอ้าไปดูเรื่องราวที่โอ้โหบอกเลยนะว่า
ตำรวจไทยเห็นบอกว่าทำได้ทุกอย่าง
นอกจากเป็นผู้พิทักษ์สันติราชดูแลประชาชนแล้วนะคะคุณผู้ชม
ตำรวจยังเป็นหมอผีได้อีกด้วยค่ะ มันมากกว่ายังไง มันมากกว่ายังไง ผีสิงตนไหนมันอยู่ล่างบ้านผีสิงตนไหน มันไม่ยอม
อกมาเดี๋ยว มึงออกมาไป มึงออกจากร่างเลย มันจะมึงเจอดีแน่ เข้าใจป่ะ ถ้ามึงบ่ออกนะเดี๋ยวมึงเจอดีแน่มึงไม่ได้พูดได้เกิด มึงออกจากร่างเต้าไว้นี่
หากภายในมือสองมือนี่มึงออกนะ เดี๋ยวมึงเจอกู กูจะเอามึงตกนรกเจ็ดครั้งเข้าใจไหม เข้าใจไหม
ไม่ยอมออกไปเจ้าจะเจอดี
เอางี้เลยเหรอ นี่คุณตำรวจเป็นหมอผีแล้วเหรอครับ ใช่ไง
ไม่ใช่แค่หมอปลาที่ปราบสัมภเวสีได้อย่างเดียวคุณตำรวจก็สามารถปราบผีให้คุณยายนี่ได้ด้วย
เอาเรื่องราวมันยังไงอะ ต้องบอกอย่างนี้คุณยายเนี่ยมีอาการปวดศีรษะปวดหัวปวดตัวปวดไหล่
เดี๋ยวนะป่วยไม่สบายปวดเนื้อปวดตัวปวดหัวปวดไหล่
มาหาตำรวจ เอ้าคุณยายเขาบอกว่าที่ยายเป็นเนี่ยนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
แต่เป็นเพราะผีเข้า คุณตำรวจก็ถามยายแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นยายไปโรง ไปโรงพยาบาลเถอะ
ยายไม่ยอมไปไม่ไปคุณตำรวจก็เลยเอาล่ะถ้าในเมื่อคุณยายเชื่อว่าตัวเองผีเข้า
คุณตำรวจจะเปลี่ยนตัวเองเป็นหมอผี ก็เลยเนี่ยค่ะจับศีรษะคุณยาย จับหัวไหล่คุณยาย
แล้วก็ทำพิธีร่ายเวทมนต์ทิพย์ นะคะปลอมตัวเป็นหมอผีเลยปราบสิ่งชั่วร้ายไล่ผีไปให้คุณยายให้ยายได้สบายใจ
ครับแล้วยังไงคาถาคุณชนะเนี่ยคาถา
ตำรวจเขาก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นหมอผีไม่ได้มีคาถาใด
ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงตำรวจที่ใจมันรักเธอ

ไม่ได้พูดอย่างนี้ผมเติมให้แต่ทีนี้คุณตำรวจเขาช่วยไล่ผีให้ยายไปแล้วครั้งหนึ่งเขาว่าอย่างนี้
คือเหมือนกับว่าเคยเจอแล้วครั้งหนึ่ง มาเจออีกก็เลยมีลองทำทำแบบนี้ เพื่อให้ยายเขาสบายใจ

ก็คือเราก็ต้องดูนะคือคุณตำรวจก็คงเห็นแล้วแหละว่าแต่ละคนแต่ละเคสท่าทางการมาเนี่ยก็แตกต่างกันออกไป
เพราะฉะนั้นวิธีการในการที่จะให้กำลังใจหรือวิธีการในการที่จะจัดการในการบอกกล่าวกันเนี่ยก็คงจะต้องมีวิธีที่แตกต่างออกไปด้วย
ถ้าดูอาการป่วยจริงอาการหนักจริงคุณตำรวจก็คงจะพาส่งโรงพยาบาลแหละแต่ดูอาการแบบนี้คุณยายอาจจะแค่ขาดที่พึ่งขาดความมั่นใจ
ถ้าช่วยไล่ผีให้คุณยายได้คุณยายอาจจะกลับบ้านแต่โดยดี

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับตำรวจไทยทำได้ทุกอย่างเมื่อสักครู่มีข้อความไลน์ขึ้นมาด้วย

ถูกต้องนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังส่งมาบอกว่าแฟนประจำชมอยู่ที่ปฐุมธานี

สุดยอดสุดยอดยังส่งกันมาได้นะเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านในนั้นนะครับแหมนี่
มาชื่นชมด้วยนะบอกว่าคุณชนะคุณชิสาอ่านใครเครียดไร้สาระดีจังเลยค่ะ
ไม่มีไร้สาระมีคลายเครียดอย่างเดียว

เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านในนั้นนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้พักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าพ่อบ้านใจแป้ว เขามีแต่พ่อบ้านใจกล้า แต่เนี่ยพ่อบ้านใจแป้ว ลูกเป็นเพราะลูกคนเดียว อืม ค่ะ
แล้วลูกทำอะไรให้พ่อบ้านใจแป้ว ตามต่อกันชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาคู่กัดสะบัดข่าวสนุกสนานกันต่อนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยเราคุยกันสองคนเหงาเกินไป
ต้องเชิญแขกรับเชิญหนุ่มหล่อว่าที่คุณพ่อคนนี้มาคุยกันหน่อยเพราะประเด็นที่จะคุยมันเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกชื่อแม่แล้วทำให้พ่อใจแป้ว

เดี๋ยวไว้ต้องถามเคล็ดลับของคุณชิสาหน่อยนะ

ของแบบนี้ก็ต้องคุยกันยาวหน่อย
แต่อยากจะให้พี่จรสันเนี่ย

ว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งเนี่ยนะ
ลูกเรียกชื่อแม่ผิด

เออ มามีชื่ออะไรนะคะ มามี ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ปิม มามี ปิม ปิม ออยออย

ลูกตอบด้วยความมั่นใจปิมอ้าว

ปิมอ้าวไม่ใช่แล้วแม่เลยบอกว่าแม่ชื่อออยจ้ะลูกแม่ชื่อออย
ส่วนปิมน่ะอ๋อแฟนเก่า

พ่อบอกว่าพ่อเนี่ยชื่อบีม ลูกก็เลยอาจจะสับสน เออ
บีมเป็นปิมเรียกพ่อเป็นแม่ รอดไป
งานนี้พ่อรอดไปพี่จอนสันใช่ฮะ

เพราะเวลาผมจะไปคุยกับใครผมจะให้เขาเรียกว่าตัวเองหรือที่รักนะฮะ

ใช่ครับผม ทุกคนที่คุยด้วยมีชื่อว่าตาเองกับที่รักหมด ใช่ครับผม

ยังไม่รู้เพิ่งรู้วันนี้ครับพี่งานงอกเลยเนี่ย

ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีบ่ายสามครึ่ง

แล้วก็พี่ชายของผมที่พัดพรากรออยู่แล้วนะครับ
ข่าวเย็นไทยรัฐ ค่ะพี่เบิร์ตนะคะพี่เบิร์ตณัฐพงศ์แล้วก็พี่กระเต็นวรา
หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ